ที่เกิดเหตุพบรถกระบะบรรทุกปลาสดจอดอยู่ข้างทางสภาพหน้ารถมีร่องรอยถูกชน ห่างออกไปเล็กน้อยพบวัวเพศเมียสีขาวอายุราวหนึ่งปีได้รับบาด
บ นายสิทธิชัยทองเต็มถึงอายุสามสิบห้าปี
เปิดเผยว่ากำลังมาทุกปลาสดไปส่งให้ลูกค้าที่จังหวัดอุบลราชธานี

มีฝูงวัวประมาณสามสิบตัวเดินข้ามถนน

แต่อีกสองตัวลุกขึ้นได้เดินหนีไป
เจ้าหน้าที่เตรียมสืบสวนหาเจ้าของวัว

ให้กับเจ้าของรถกระบะต่อไป

เกิดอุบัติเหตุรถกระบะเสียหลักพลิกตะแคง
บนถนนสายอุบลราชธานีศรีคิ้ว

หมู่สองตะบนตาเบาอำเภอปราศาสตร์

พลิกตะแคงเทกระจาดพริกและผักสด

อายุสามสิบสามปีคนขับรถกระบะได้รับบาดเจ็บ

พอมาถึงจุดเกิดเหตุยางล้อหลังซ้ายระเบิด
ทำให้รถเสียหลักพลิกตะแคงดังกล่าว

ล้มอยู่กลางถนนชนเสียบติดคากับราวกั้นถนน

ชกอัพบิดเบี้ยวเครื่องยนต์แตก

มีบาดแผลที่ใบหน้าแขนขาและคอหัก

ผู้เห็นเหตุการณ์ระบุว่าก่อนเกิดเหตุ

เลี้ยวรถกลับมาดูบริเวณที่เกิดเหตุ

นอนหายใจรวยรินอยู่ตรงจุดเกิดเหตุ
จึงรีบโทรศัพท์แจ้งเจ้าหน้าที่

ใช่ใช่ คือเขาก็มาชนกับตรงนั้นครับ ก็คือเขาก็ล้มล้มลงมาเลย ไม่มีไม่มีไม่มีคู่กรณีครับ แล้วยังไงฮะ อืม ไม่มีคู่กรณีใช่ไหมแล้วแล้วพี่ขับรถตามหลัง
ใช่ไหมฮะ ไม่ครับผมมาจากทางนู้น ผมมาจากทางนู้นครับ พอดีผมจังหวะไฟ ไฟหน้ารถผมส่องเห็นเขาพอดีครับ ก็พอดีเขามาพอดี ครับผมก็เลยยูเทิร์นกลับแล้วนี่ผมเห็นรถหกล้อคันอีกคันหนึ่งจอดอยู่ฝั่งนี้แล้วครับ อืม แล้วพี่ก็ยูเทิร์นกลับ เจ้าหน้าที่เตรียมตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดเพื่อหาสาเหตุอีกครั้ง
ปิดท้ายด้วยตำรวจสพเมืองจันทบุรีเข้าตรวจสอบอุบัติเหตุ
บริเวณปากทางเข้าวัดจันทนาราม
ที่เกิดเหตุพบรถจักรยานยนต์สองคันล้มอยู่กลางถนน

ใกล้กันพบรถเก๋งสีบรอนจอดคล่อมเลนอยู่ไหลทาง

ปติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้คนขับขี่รถจักรยานยนต์ทั้งสองคัน
ซึ่งเป็นชายชาวกัมพูชากับหญิงสาวอายุ ยี่สิบสี่ ปี

สอบสวนหญิงสาวคนขับรถเก๋งทราบว่า
ขณะขับรถกลับบ้านมีรถจักรยานยนต์คันหนึ่ง

เป็นจังหวะเดียวกับที่รถจักรยานยนต์อีกคัน
ขี่สวนมาจึงชนประสานงากันอย่างจัง
แล้วชิ้นส่วนรถกระเด็นมาโดนรถเก๋ง
จนได้รับความเสียหายและมีผู้เสียชีวิต